จริงเรื่องของความเครียดนะคะของด่านหน้า
บางทีมันก็ผลักดันกรดกดดัน
ให้เกิดอากับกิริยาหรือว่าอาการอะไรหลายอย่าง

แต่ก็มาจากความเครียดที่ต้องเผชิญกับ

กำลังทำงานกันอยู่กำลังทำหัตถการให้กับผู้ป่วยอยู่
แล้วมันเกิดตรงที่ว่าคุณหมอไปตีมือพยาบาล

ตอนที่มีการแชร์ออกไปคนวิภาควิจารณ์กันเยอะเลยว่า
จากคลิปนี้เนี่ยแหละค่ะทางล่าสุด
ผู้บริหารด้านการพยาบาลของโรงพยาบาลส่ง
ก็ไปยื่นหนังสือขอความเป็นธรรม
ต่อสภาการพยาบาลนะคะ

แพทย์ตีมือพยาบาลอย่างแรง
แล้วก็ตะคอกด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว
คนในโลกออนไลน์ไม่พอใจนะคะ
นี่เป็นภาพตอนที่นางจิราพรสอนชัย
รองภูมิในการด้านการพยาบาลโรงพยาบาลสงฆ์
ยื่นหนังสือที่สภาการพยาบาลเพื่อขอความเป็นธรรม

ก็มีดรทัศนาบุญทองนายกสภาการพยาบาล

บอกว่าออกมาเรียกร้องก็เพื่อปกป้องวิชาชีพพยาบาล
เพราะการถูกกระทำในลักษณะแบบนี้
ถือเป็นการทำร้ายจิตใจมากกว่าการทำร้ายร่างกายซะอีกนะ

ให้โรงพยาบาลสงฆ์และกระทรวงสาธารณสุข

ปลดหรือจะย้ายแพทย์หญิงคนนี้ออกจากโรงพยาบาลสงฆ์หรือเปล่า

แต่ว่าสภาพจิตใจของพยาบาลที่ถูกกระทำแบบนี้

แล้วเธอบอกว่าแพทย์คนนี้เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้หลายครั้ง
ที่ผ่านมาก็เคยแจ้งไปยังผู้บริหารโรงพยาบาลแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีการแก้ไขนะคะ
แล้วก็ยังคงทำพฤติกรรมแบบเดิม

น้องถอบช้ำแล้วก็หวาดกลัวมากด้วยนะคะ
แล้วน้องก็เหมือนกับได้รับความ
ทางด้านจิตใจก็ได้รับความอับอาย
เขาต้องถูกด่าถูกตีต่อหน้า
ธารกำนันที่อยู่ในห้องด้วยนะคะ
มีพยาบาลอีกสองคนอยู่ในห้องด้วยนะคะแต่น้องเนี่ยขอชื่นชมว่าน้องมีความอดทน
ที่ไม่โต้ตอบเลยนะคะ
แล้วก็นิ่งแล้วก็อยู่ช่วยทำหัตถการ
เพราะเห็นกับคนไข้ให้สำเร็จจนภารกิจเสร็จสิ้นค่ะ
นี่แหละค่ะซึ่งดรทัศนาก็บอกว่า
ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็ตำหนิพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของแพทย์
หลังจากนี้สภาการพยาบาลจะส่งเรื่อง
ไปให้แพทยสภาพิจารณาต่อไปค่ะ